เป็นเรื่องราวที่แบบเป็นห่วงมากเลยของคุณบินบรรลือฤทธ
คุณผู้ชมค่ะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คของตัวเองนะคะ
เป็นภาพพร้อมกับข้อความว่า
ทะเบียนกไก่ททเจ็ดแปดเก้าค่ะ
แต่จังหวัดไม่ชัดครับผมเช็คแล้ว
ทะเบียนนี้มีแค่สี่คันสี่จังหวัดเท่านั้น
ที่ชนบุรีสองสระบุรีสามนครราชสีมาและสี่เชียงรายค่ะ

และก็อังคารนี้จะเข้าแจ้งความค่ะ
เพราะว่าบุคคลดังกล่าวนั้นแอบถ่ายบ้านคุณบินมาหลายช็อตมากเลย
คือเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นคนขับรถไป
ผู้หญิงเป็นคนถ่าย มีการทำงานเป็นทีมนะจ๊ะ
และที่ต้องโพสต์ค่ะเพราะว่าต้องป้องกันคนในครอบครัวไว้ก่อน

แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
โอ้โหน่ากลัวนะคุณอยู่ดีเนี่ยมีคนมาคอยแอบถ่ายบ้านหลายต่อหลายครั้งเนี่ยต้องทำยังไง
ไม่รู้ว่าเจตนาเจตนารู้เป็นยังไงหรือเปล่านะพี่บิน
เขาก็เป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนาะ
ถ้าเกิดว่าเจ้าของรถดูอยู่หรือทราบข่าวนะ

ก็ติดต่อเข้ามาคุยกับพี่บินโดยตรงแล้วกันเนาะ